หมุดไปเที่ยวกันหน่อยดีกว่านะคะ
ไปดูดอกไม้สวยแบ่งบานสะพรั่งกันที่เจียงใหม่เจ้า

มีดอกคัตเตอร์สีขาว โอ้เบ่งบานสะพรั่งกันทั่วสวนของคุณป้านกเอี้ยงนะคะ
ในพื้นที่ตะบนเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ทำให้ทั้งวันเนี่ยก็มีนักท่องเที่ยวมาชมมาดมมาถ่ายรูปกับดอกไม้ไม่ขาดสายเลย
และที่สวนนี้เขายังมีอุปกรณ์ประกอบการถ่ายภาพเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
มีอะไรบ้างกระจกละหนึ่งมีอ่างอาบน้ำ
สงสัยใช่ไหมแม่อ่างอาบน้ำได้ยังไงเป็นพร็อพเป็นพร็อพ

มันอาบไม่ได้จริงคุณก็แหมก็ถ่ายรูปสวย
แล้วก็ยังมีชิงช้ามีตู้โทรศัพท์
แล้วก็นี่อีกอย่างหนึ่งที่ชอบกันมากคือบันได
บันได บันไดไต่ขึ้นไปสูงสูง
แล้วเราจะทำให้ได้ภาพวิวท้องฟ้า
หรือถ่ายมุมสูงมุมเงยมุมเสยอะไรก็แล้วแต่
สวยงามมากนักท่องเที่ยวก็เลยชื่นชอบมาเช็คอินที่นี่กันเป็นอย่างมาก
และนอกจากนี้นี่ค่ะคุณผู้ชม
หมวกชาวสวนเขาเตรียมไว้ให้นักท่องเที่ยวด้วย

เออคุณชิสา ทำไมคะ
ถ้าหมวกมันใหญ่ขนาดนี้ผมว่าเปลี่ยนเป็นผ้าห่มเลยฮะ
โอ๊ยผ้าห่มมันไม่เหมือนหมวก
เนี่ยมันต้องใส่คู่กันจะได้บรรยากาศว่าเรามาเดินชมสวน

รองเท้าบูธก็ใส่ไปไงกันเปลือเลอะเทอะนะ
บริการทุกระดับประทับใจจริงนะคะ
ตั้งแต่ไปเชียงใหม่มานี่นะคุณผู้ชมนะ
ต้องบอกว่าที่นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน

ก็ต้องไม่พลาดไปชมทะเลหมอกด้วยนะคะ
อย่างที่นี่อุทยานแห่งชาติดอยอินถนนอำเภอจอมทอง
ตอนเช้านี้นะหมอกเต็มพื้นที่ปกคลุมยอดดอยไปหมดเลย อากาศตอนนี้เย็นฉ่ำมาก
วัดอุณหภูมิบริเวณจุดชมวิวกิวแม่ปานได้ สิบเอ็ด องศาเซลเซียส

จริงนะใครจะไปก็เตรียมสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ
แล้วก็อย่าลืมพร้อมด้วยเรื่องของเสื้อผ้านะ
ใส่เข้าไปให้มันอบอุ่นร่างกายแล้วก็เตรียมอุปกรณ์
กันไปถ่ายรูปกันให้ครบถ้วนด้วยเพราะว่าไปเที่ยวทันทีนะ

ไขมันไปด้วยจะได้อบอุ่น
อันนั้นก็อาจจะช่วยได้บ้างนะคะ
แต่ถ้าเกิดเตรียมเยอะเกินไปก็อาจจะทำให้สุขภาพไม่